ไปดูเรื่องของความหิวครับ
คือยังไงนะน้องเนี่ยอยู่สูงแค่ไหน
ยังไงก็ส่งให้ถึงเพราะน้องหิว
เฮ้ยทำยังไงดีไปดูคลิปนี้เลยครับ
มาส่งน้ำใช่ไหมโอเคโอเครอหนุ่ยเดี๋ยวใจ
ด้วยความดิฉันห้าวนะคะ
ขยันกันเกินเศร้าๆ
คือพี่ฟูดแมนหล่อมากค่ะ
พี่เอาเชือกฟางผูกให้น้องด้วยนะ
ที่สุดก็ไม่ได้ สี่รูปเมาดอง ขอบคุณค่ะ เป็นไหมไม่ฮกกับพี่มึง ด้วย

เบ้าใจรอมากเลย จริงจริงจริง
จริงโอ้น้องเศร้าก็รออยู่ชั้นห้า

มันไม่มีลิฟต์มันน้องไม่อยากเดิน

เกิดเดินลงไปกว่าจะขึ้นมาโอ้ยพอดี

พี่พี่คนที่เขามาส่งอาหารเนี่ยนะ

แค่เธอยื่นลงมา
ไอ้กระถังไอ้อะไร

กระแป๋งก็ได้เอาที่ผูกเชือกเอาไว้

เดี๋ยวพี่จะส่งเอาไว้ให้

ในราชพัฒนครศรีธรรมราชไง

ด้วยความที่อยู่ในชั้นห้าแล้วไม่มีลิฟต์

ขี้เกียจนิดหน่อย หิวก็หิวขี้เกียจก็ขี้เกียจ

ขำเนาะเออแต่ถ้าเป็นไปได้นะ
อันนี้เพื่อความปลอดภัยแล้วกันลงไปรับเองดีกว่า
แล้วก็ให้คนที่เขามาส่งอาหารเนี่ยรออยู่ด้านหน้าเนาะ